ท่านผู้ชมครับที่จังหวัดตากมีเด็กชายวัยสี่ขวบคนหนึ่งนะครับ
น้องก็ป่วยเป็นโรคไส้เลื่อนแล้วอาการหนักนะฮะพื้นที่ก็ยากลำบากนะครับ

จากปฏิบัติการของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบหก
เพื่อนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลที่แม่ห้องศรนะฮะ

เห็นไหม เฮลิคอปเตอร์มาแล้ว ค่ะ

โดยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบหก
มาโดยเฮลิคอปเตอร์ครับไปลงที่บ้าน
ขุนแม่สองตะบนแม่สองอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก
รับตัวเด็กชาย

ที่ตรวจพบว่าเป็นไส้เลื่อนแล้วอาการหนักนะฮะ
ต้องนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล
แม่เสรียงที่จังหวัดแม่ห้องศร
พันเอกสมรรถชัยแปลงสายผู้บังคับ
หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบหกบอกว่า

หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบหก
จึงต้องจัดตั้งกองทุนมาช่วยเหลือเด็กในการผ่าตัดด้วยต้องผ่าไส้เลื่อนนะครับ
ตอนนี้ก็มีประชาชนที่ทราบข่าวนะครับได้ส่งความช่วยเหลือผ่านกองทุนที่ตั้งขึ้นมาแล้ว
เพื่อรวบรวมเป็นค่ารักษาพยาบาลให้กับเด็กชายดีดาคนนี้นะฮะ
ซึ่งถ้าท่านต้องการช่วยเหลือเด็กนะครับก็ช่วยเหลือได้นะครับผ่านทางบัญชีของทหารพรานสามสิบ
เลขที่บัญชีก็คือ ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด หก สอง สี่ ห้า ธนาคารกรุงไทย สาขาแม่เสรียงนะฮะ
เดี๋ยวเราย้ำให้อีกทีนะครับท่านผู้ชมครับ
ช่องทางในบัญชีชื่อทหารพรานสามสิบหก

ธนาคารกรุงไทยสาขาแม่เสรียงนะครับ
ทาง หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบหก

เพราะว่าตอนนี้รับตัวไปผ่าตัดแล้วไส้เลื่อนเนี่ย

แต่ว่าก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายอีกเยอะเลยนะฮะ
ถ้าท่านไม่แน่ใจเรื่องหมายเลขบัญชี
ถามแบงค์กรุงไทยก็ได้นะครับบอกว่าเนี่ยช่วยเหลือเด็กที่ผ่าไส้เลื่อน
ขวบที่ทหารพรานสามสิบหกเขานำเฮลิคอปเตอร์ไปรับ

ถ่ายรูปด้วยกล้องโทรศัพท์มือถือของท่านไว้ก็ได้นะครับ